เดี๋ยวจะพาไปทานอีกหนึ่งเมนูที่เรียกได้ว่าเหมาะมากสำหรับท่านชาย
ริง ทำไมอะ อะไรอะทำไมต้องแบ่งด้วยอะ
ก็เพราะว่าชายใดที่ได้กินเกี้ยวจะเป็นคนเดียว
ที่โดนใจ
เป็นไงสาวฟังแล้วเก็ตเลย เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว

แต่เกี้ยวที่เราจะให้คุณผู้ชมได้ทานเป็นเกี้ยวใหญ่เกี้ยวยักษ์
หน้าตาน่ากินน่าทานด้วยเอ๊ะมันใหญ่ยักษ์ขนาดไหนไปติดตามกันเลยครับ
เตี๋ยวเกี๊ยวยักษ์อร่อยหนักจัดเต็มค่ะ
สวัสดีค่ะนุชนะคะเป็นเจ้าของร้านเตี๋ยวเกี๊ยวยักษ์สุดเด็ดแม่ค่
จุดเริ่มต้นนะคะคือคุณแม่เป็นคนชอบทำอาหารค่ะ
หลังจากนั้นลูกก็ชอบเอาไปที่ทำงานค่ะ

เพื่อนๆก็ติดใจอยากมาลองทานด้วย

เป็นอาหารที่ค่อนข้างอร่อยที่สุดในแต่ละบ้านใช่ไหมคะ

ร้านเราเปิดมาประมาณสองปีกว่าๆแล้วค่ะ

เพราะว่าเรารสชาติก็ทานง่ายค่ะทานได้ทุกวัยค่ะ
แล้วก็มีเกี๊ยวหมู เกี๊ยวกุ้ง หมูย่าง ไข่เยิ้ม แล้วก็เนื้อปูค่ะ
ก็ขั้นแรกก็คือจะต้องเป็นการลวกเส้นก่อนเนาะ
โรคเส้นก็ต้องมีเวลาที่เหมาะสมเพื่อความเหนียวนุ่มของเส้นค่ะ
บะหมี่เราสั่งทำพิเศษค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้มีความเหนียวนุ่มค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นเส้นเล็กสไตล์เหมือนฮ่องกงค่ะ
ส่วนตัวเกี้ยวอะค่ะของเราก็ใช้วิธีการลวกของเราจะลวกไม่นานมากค่ะ
เพราะว่าแป้งของเราจะบางอยากให้คนสัมผัสได้ถึงไส้ตรงกลางค่ะ
เกี้ยวของเราก็เป็นสูตรลับของคุณแม่เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าตัวเกี้ยวของเราจะเป็นแป้งบางใช่ไหมคะ
แต่ตัวรสชาติไส้หมูข้างในอะค่ะ จะต้องมีการหมักจากส่วนผสมของสมุนไพรไทยค่ะ

เกี้ยววันหนึ่งเราใช้ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ตัวเลยค่ะ
ส่วนหมูย่างของเราก็จะต้องหมักขั้นต่ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยนำมาย่างนะคะ
จะทำให้สมุนไพรที่เราหมักอะค่ะ มีกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ
อย่างตัวเนื้อหมูอะค่ะเราก็จะเลือกเจ้าที่ค่อนข้างจะเป็นออร์แกนิกค่ะ
เพราะว่าไม่มีสารเร่งโต รวมถึงไข่ก็จะเป็นไข่เป็ดออร์แกนิกนะคะ
หลาย ๆ อย่างที่เราเลือกมาคือเราเลือกจากที่คุณแม่เลือกให้เราทานก่อนค่ะ
เส้นบะหมี่ข้าวเหนียวนุ่มค่ะเกี๊ยวก็คือแบบกุ้งมาทั้งชิ้น
อร่อยดีค่ะเกี้ยวตัวใหญ่ติดใจค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวของเราเริ่มต้นที่ราคาแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ส่วนราคาที่สูงสุดของร้านโดยแพงสุดคือ หกร้อยเก้าสิบเก้า ทานได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ร้านเตี๋ยวเกี๊ยวยักษ์สูตรเด็ดแม่ค่ะ มีทั้งสองสาขาค่ะ
สาขาตลิ่งชันราชพฤกษ์ ยี่สิบสี่ กับสาขาเยาวราชตรงข้ามวัดเร่งได้ยี่เลยค่ะ
สาขาเยาวราชนะคะ ของร้านเราเปิดตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง หกโมงครึ่งค่ะ
เปิดทุกวันนะคะ ยกเว้นอังคารที่ สอง กับอังคารที่ สี่ ของทุกเดือนค่ะ
รับรองว่าอร่อยหนักจัดเต็มค่ะ
อยากกินต้องไปเลยที่เยาวราชนะจ๊ะ

เพราะทานได้ทุกเพศทุกวัยอร่อยเหมือนกันเพราะว่าคนใดที่ได้กินเกี้ยวมักจะเป็นคนเดียวที่โดนใจ